ควงลูกสาวคนสวยแคนดี้มาโชว์น้ำเสียงสุดไพเราะ ว่าเท่านั้นหน่อยอ่อนมโนลา งิ้วต้องต่อละแคน อยู่
ไปงิวต้องตอนละแค่ละยูแปรไปลมปัดสีก็ด้วยนะให้พัดใบตองงิว และมาชัวร์เมนูเด็ดประจำบ้าน

บกันถึงครัว คือสมัยก่อนตอนที่คุณแม่ขยันทำกับข้าวนิดนึงค่ะ ไปบ้านหนูไม่ต้องบอ อ่าค่ะ

ทีนี้ลูกสาว ก็เขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ไว
เขาพยายามจะทำเขาพยายามจะเป็นตัวแทนแม่ให้ได้
ลูกบานเย็นน่ะกดดัน แต่เขาทำไม่ได้ ค่ะ
สมัยเด็กๆหนูกับแม่จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แต่ไม่เคยมีสักช่วงเวลาเลยที่รู้สึกว่าเราขาดความอบอุ่นจากเขา
แล้วเราก็รู้สึกภาคภูมิใจมากที่เห็นคนคนหนึ่งที่เกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อเราคนเดียว
นี่คือสิ่งที่วิเศษสุดในชีวิตหนู กับข้าวแม่อาทิตย์นี้ห้ามพลาด